คุณผู้ชมพักเรื่องที่มันแบบเครียดมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เป็นปรากฏการณ์ก็เรียกได้นะคุณสุดสกุลโคโคนัสบูม
ตอนนี้หลายคนอยากที่จะไปซื้อน้ำมะพร้าวมาดื่มกันใหญ่เลย
จากกรณีที่มีผู้หญิงคนนึงขึ้นโรงพักแล้วก็บอกว่าขอเลิกกับสามี
วัยหกสิบสี่ปีเนื่องจากสามีทำการบ้านเยอะเกิน
ค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ ฟังเรื่อง เกี่ยวกับน้ำ มะพร้าวนะ คุณผู้ชมมันหกสิบสี่ ปีอะ คิดดู
แต่เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนี้ คือ มันก็ กลายมาเป็นข่าวอีกกินน้ำ มะพร้าวเถอะ
ตอนนี้ลูกติดของทั้งสองฝ่ายให้ข้อมูลไม่ตรงกัน
เรานำเสนอตรงนี้นิดนึงละกันค่ะคุณผู้ชม
ลูกสาวที่เป็นลูกติดของฝ่ายหญิงเนี่ยนะ
เขาบอกว่าสาเหตุที่ทำให้แม่เนี่ยเลิกกับพ่อเลี้ยงเนี่ย

เพราะว่าแม่ไม่ยอมให้ตังค์สามพันบาท

อันนี้คือสิ่งที่ลูกติดของฝ่ายหญิงบอก
ทีนี้ลูกติดของฝ่ายชายฝ่ายชายคือนายบุญเติม
เขาออกมาพูดนะบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดจาก

แล้ววันนั้นพ่อเห็นว่าดึกแล้วก็เลยชวนกลับ
แต่ว่าฝ่ายหญิงไม่ยอมกลับ

แล้วที่บอกว่าพ่อจะเอาตังค์สามพันไปซื้อเหล้าเนี่ย
แล้วพอทางฝ่ายหญิงไม่ให้เลยทำร้ายเนี่ยถามพ่อแล้ว
พ่อบอกว่าก็ผู้หญิงคนนั้นนำเงินมาฝากเขาไว้

บอกว่าเรื่องที่ไปขึ้นโรงพักแล้วก็ไปพูดว่า
เป็นการขอมีเพศสัมพันธ์วันหนึ่งหลายครั้งเนี่ย
ลูกบอกว่ามันเป็นเรื่องในครอบครัวไหม
มันไม่ควรจะเอามาเปิดเผยหรือเปล่า
เอาเป็นว่าปัญหาในครอบครัวมันก็
ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายลูกของทั้งสองฝ่ายก็ยังพูดไม่ตรงกัน
แต่ไอ้ที่มันเป็นกระแสเนี่ยคือเรื่องดื่มน้ำมะพร้าวคุณสุดสกุล
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่เลย
ไป สอบถาม ร้านน้ำมะพร้าวที่ด่านซ้ายค่ะคุณผู้ชม อายุเท่าไหร่นะ ครับ

ลูกค้ามาซื้อเยอะมาก

ส่วนใหญ่ผู้ชายผู้หญิงบอกโอ๊ยผู้ชายมาซื้อก็เยอะ
ผู้หญิงสิฮะผู้หญิงมาซื้อก็มีคุณซื้อไปฝากสามี
เหรออยากให้สามีทำการบ้านเก่งเหรอ?
ใช่ค่ะแล้วก็ไปคุยกับลูกค้าที่เขาเพิ่งมาซื้อครั้งแรกนะ
ลูกค้าเขาบอกว่าอันนี้ไปคุยกับลูกค้าผู้ชาย
ผมอยากจะพิสูจน์ว่ามันจะคึกคักมันจะปึงปังเหมือนอย่างข่าวหรือเปล่า

ที่มาซื้อน้ำมะพร้าวนี่เพราะอะไรเนี่ย

ผมก็เลยลองซื้อกินดู

ว่ามันจะคึกเหมือนใน ที่เขาลงข่าวหรือเปล่าครับ
แล้วทุกวันนี้เราอายุเท่าไหร่นะ

ผมเห็นในข่าวผมก็เลยจะมาลองดูครับ
นะครับ อืม แล้วคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหม มันก็

นี่นักข่าวของเราจะไปดักรอเจอลูกค้าคนนี้หรือเปล่านะ

ไปดูร้านขายมะพร้าวน้ำหอม
ที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซากันบ้างนะครับ
ซึ่งเจ้าของร้านก็คือคุณวันดีเผาผลพลึก

มีลูกค้าหลายรายแวะเวียนมาซื้อมะพร้าวน้ำหอม
แล้วก็บางคนมาหน้าร้านบอกแม่ค้าให้เฉาะให้กินเลย

ลูกโอ้โหดูดพวดสี่ลูกเลยนะฮะ
เพราะว่าเขาอยากจะพิสูจน์ว่าคืนนี้เขาจะฟิตปังเหมือนในข่าวหรือเปล่า
แต่อย่างแม่ค้าบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนด้วย
ก็เลยทำให้มะพร้าวน้ำหอมขายดีมากเหมือนกัน
ก็เฉาะขายกันแทบไม่ทันเพราะว่าก็ถือว่าเป็นผลไม้มงคลด้วยนะครับ
ส่วนราคาขายนั้นแม่ค้าก็ไม่ได้ฉวยโอกาสขึ้นราคานะ
ปกติลูกละยี่สิบบาทก็ขายเท่านี้แหละนะฮะ
ซึ่งมะพร้าวของทางร้านมาจากสวนของตัวเธอเองที่อยู่ที่อำเภอบางคล้า
ก็เลยไม่จำเป็นต้องขึ้นราคาตามกระแสนะครับ
ล่าสุดก็มีแม่ค้าบางคนมาขอซื้อมะพร้าวน้ำหอมไปขายต่อด้วย
เพราะคาดว่าช่วงนี้กระแสมะพร้าวน้ำหอมมันจะมาแรง
จากข่าวที่สามีอึดอึดนั่นแหละนะฮะ
ใช่ค่ะแหมนี่คุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้ดูหลักเกี่ยวกับหลักทางด้านการแพทย์เรื่องทางวิทยาศาสตร์กันหน่อยละกันค่ะ
เพราะว่าทางด้านนายแพทย์กัมปนาศพรยศไกร

ว่าตกลงแล้วน้ำมะพร้าวมันช่วยให้คุณอึดให้คุณแข็ง

เอามาบางช่วงบางตอนแล้วกันสรุปให้ฟังสั้น
คือจริงสรรพคุณของน้ำมะพร้าวในสมัยโบราณเนี่ย
ก็มีสรรพคุณเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังทางเพศได้นะ
อันนี้หมอบอกนะถ้าเกิดเพศชายดื่มเนี่ย
คือการดื่มน้ำมะพร้าวสำหรับเพศชาย
ฮอร์โมนนี้มันเป็นฮอร์โมนเพศชาย

เล็กน้อยนะคุณผู้ชมต้องขีดเส้นใต้คำว่าเล็กน้อยไว้ก่อน
ไม่ใช่ว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะเพิ่มขึ้นมาได้เล็กน้อย
ถูกต้องอันนี้คือที่คุณหมอโพสต์

ผู้หญิงดื่มก็จะผิวพันธเปล่งปลั่งดูเต่งตึงดูมีน้ำมีนวลขึ้นมา
ลดอาการร้อนวูบวาบอารมณ์แปรปรวนผันผวนของผู้หญิงนะฮะ
ก็คือสตรีวัยทองอะไรอย่างนี้อาจจะต้องดื่มน้ำมะพร้าว
เขาบอกด้วยว่าถ้าสมมุติเกิดว่าคุณแม่ไง
ถ้าเกิดคุณแม่ตั้งคันดื่มไปลูกจะออกมาผิวขาว

ทีนี้คุณผู้ชมน้ำมะพร้าวมันมีแร่ธาตุหลายชนิดค่ะ
ที่มันเกี่ยวกับความฟิตในโพสต์คุณหมอบอกไว้นะ
อย่างแมงกานิสโพแทสเซียมวิตามินต่าง
แล้วน้ำมะพร้าวเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเครื่องดื่ม

อันนี้สำคัญเพราะว่าถ้าคุณรู้ว่า
คือการทำงานของอวัยวะเพศชาย
มันก็ต้องเรื่องของการไหลเวียนโลหิตเข้าสู่อวัยเพศนะฮะ
แต่ทีนี้ถามว่าดื่มเยอะไปมันมีอันตรายไหม
คุณหมอก็เตือนนะถ้าเกิดว่าดื่มเยอะไป
มันก็มีผลเสียเหมือนกันอาจจะอ้วนได้นะ
เพราะว่าน้ำมะพร้าวมันหวานไงคุณมันมีน้ำตาลเยอะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีผู้หญิงเวลาช่วงที่เขามีรอบเดือน

เพราะว่ามันอาจจะไปช่วยเรื่องของการบีบรัดตัวของมดลูก

คุณสาวทั้งหลายก็อาจจะเว้นใบน้ำมะพร้าวช่วงที่มี รอบเดือน ไม่ ก็
คนโบราณเขาบอกเนาะถ้ามีประจำเดือนก็ให้งดดื่มน้ำมะพร้าวไปนะฮะ
คุณหมอสรุปมาแบบนี้น้ำมะพร้าวก็ถือเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลัง
ที่มีราคาไม่แพงหาซื้อง่ายมีสารอาหารเยอะนะครับ
แต่มันช่วยเรื่องสุขภาพโดยรวมมากกว่าดื่มได้
แต่อย่าคาดหวังว่าดื่มแล้วจะดุจะโหดเหมือนสามีของคุณป้าเขา
ต้องอย่างนี้เหรอ คือก็เอาให้พอดีพอดีอันนี้บอกกันไว้ค่ะเพราะว่าคนที่ฟังข่าวนี้
ไม่รู้ว่าตอนแรกที่มีข่าวนำเสนอออกมานี่ไปยืนรอต่อแถวหน้าร้านมะพร้าวกันใหญ่เลย
หลายคนอยากพิสูจน์นี่ในโลกโซเชียลเนี่ยเขาโอ้โหว่อนเลยนะ
อะไรก็ไปพ่วงกับเรื่องของน้ำมะพร้าว
บางคนนะถ่ายรูปเล่นฟิตเน็ตมาบอกว่าผมหุ่นดีผมแข็งแรงแบบนี้
ไม่ใช่น้ำมะพร้าวนะผมเล่นฟิตเนสอะไรอย่างนี้ฮะ